คุณผู้ชมมาคำถามนี้กันดีกว่านะคะ

คุณเคยมีคนทักว่าผีตามไหม

เคยไปร้านอาหารเดินเข้าไปคนเดียว

เธอมาพร้อมกับอาจารย์ที่ดูกับโงเห้งเนี่ยแหละค่ะ

ที่ผ่านมามีคนทักแกเยอะมาก

วิบากรรมชีวิตเยอะแยะมากมาย
คุณผู้ชมทั้งเรื่องหนี้สินสิบสามล้าน

มีคนทักว่าผีเจ้ากรรมนายเวรมาคอยตามติดไม่ปล่อยค่ะ
คือตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะคะแต่พอทำบุญไปเสร็จปุ๊บทุกอย่างคลี่คลายแล้ว
เห็นหน้าจอนี่สู้ชีวิตล่าสุดเปิดแผงขายปลาหมึกสดขายเองเป็นดารา

แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะเธอกลับมาสู้ชีวิตใหม่งานแสดงก็ยังรับนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้ค่ะหมอดูโงเห้งคนดังที่มาด้วยอาจารย์เกรทแนะนำบอกว่า
ต้องไปเติมขมับให้รับทรัพย์นะคะแล้วก็หากเป็นไปได้ต้องทุบจมูก
คุณผู้ชมรู้ไหมเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
จมูกเพราะว่ามันคดพอมันคดมันทำให้ชีวิตไม่ราบรื่นราบเรียบแบบนี้นะคะ
ไปฟังทั้งหมดจากพี่แวร์โซเลยค่ะ
ไม่ใช่สายมูค่ะแต่ว่าพี่แวร์มักจะโดนหมอดูทัก
จมูกเนี่ยมีปัญหามากเลยจะทำให้มีอุปสรรคในชีวิตเพราะจมูกพี่วานเนี่ยธรรมชาตินะคะ
แต่ว่าจมูกมันคดมันหักมันงอแล้วมันเบี้ยวไปแก้ซะ
เพราะว่าชีวิตมันจะได้ราบรื่นปกติสวดมนต์ตามปกติค่ะจริงแล้วเรื่องพวกนี้มันก็ เชื่อไว้
มันก็ไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อมันก็ไม่มีอะไร
เป็นเรื่องของความเชื่ออันนี้เล่าสู่กันฟังนิดนึง
ขมับเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นราศีของเงินคือต้องเติมให้เต็มไม่ให้มันตอบนะคะนะคะ
แล้วคิ้วค่ะต้องแบบว่าเข้มคือต้องหนาถ้าเป็นคิ้วบางอย่างพี่แวร์โซเนี่ยต้องไปแก้นะคะ
ส่วนจมูกถ้าใครแบบจมูกคดหรือมันสูงเกินไปบางคนคิดว่าฉันจมูกสูงแบบเสริมดั้งให้มันโด่ง
จริงถ้ามันสูงเกินไปมันกั้นเงิน อันนี้เป็นความเชื่อเป็นเรื่องของโงเห้งทั้งหมดทั้งมวล
คือโงเห้งที่เดียมีอยู่สามอย่างคือสมดุลคือหน้าตาเนี่ยดูสมดุลคือไม่แบบตอบไปเล็กไป
สมดุลเหมาะสมแล้วก็สบายตา คือเรื่องของโงเห้งกับเรื่องของความเชื่อมันแบบสอดคล้องกับความเป็นจริง
ทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะถ้าหน้าเราสมดุลมันก็จะดูแบบสวยงาม